สำหรับเหตุพบวัตถุต้องสงสัยที่จังหวัดภูเก็ต
เจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยง
กับเหตุระเบิดที่จังหวัดตรัง

มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้น้ำหนักของสาเหตุ
ไปที่ปัญหาของความขัดแย้งจากผลประโยชน์
มากกว่าจะมาจากการก่อการร้ายครับ
เมื่อช่วงประมาณ สิบห้า นาฬิกาที่ผ่านมาแรงระเบิด
ทำให้ประชาชนที่ไปติดต่อราชการที่สารกลางจังหวัด

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวัฒนาแพทย์
เป็นหญิงสองคนแล้วก็โรงพยาบาลศูนย์ตรังห้าคน

แต่ว่านายพิเชษวิริยานุภาพพงศ์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตขณะที่แพทย์นำเข้าห้องผ่าตัด
หลังจากที่โดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่กลางหลัง
ขณะที่นายเดชรัฐสิมสิริผู้ราชการจังหวัดตรังเปิดเผย
คำบอกเล่าของพยานที่อ้างนะครับว่า
เห็นระเบิดถูกโยนมาจากรถยนต์คันหนึ่ง

เชื่อว่าปัญหาน่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งในตลาด

อดคล้องกับพลตรีคงชีพตันตรวานิช
โศกระทรวงกลาโหมที่เปิดเผยว่า
ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับการก่อความไม่สงบ

คาดว่าเป็นความขัดแย้งของกลุ่มผลประโยชน์ในพื้นที่
นอกจากนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้แสดงความเสียใจต่อประชาชนที่บาดเจ็บเสียชีวิต

กำชับให้ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่
เร่งดำเนินการสอบข้อเท็จจริง

นะครับพลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญ

ระบุว่าพบที่บริเวณร้านขายเสื้อผ้า

และตลาดชัยหน้าทาวน์ถนนราชอุทิศ สองร้อย ปี

เพื่อให้เกิดความร้อนผสมกับแอลกอฮอลเหลว

ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายแต่

ซึ่งมีความขัดแย้งกันในวงการธุรกิจ

ข้อเท็จจริงและติดตามชายชะกัน

และแอลกอฮอลเหลวไปวางเอาไว้